การรำโนราโรงครูเป็นพิธีกรรมที่ต้องปฏิบัติตามขนบดั้งเดิมอย่างเคร่งครัดสืบเนื่องมาจนทุกวันนี้
ในครอบครัวที่มีบรรพบุรุษเป็นโนราตายายโนราที่ล่วงลับไปแล้ว
ลูกหลานอาจรับโนรามาเล่นปีละครั้งหรือสามปีครั้งแล้วแต่จะตกลงกัน
เพื่อรับการเส้นสังเวยทำพิธีครอบเสิร์ธหรือผูกผ้าใหญ่ให้โนรารุ่นใหม่
และเพื่อทำพิธีแก้บนหรือแก้เมรยเมื่อได้รับพรที่อธิษฐานขอไว้
ลูกหลานจึงได้จัดรำโนราเพื่อตอบแทนให้บรรพชนพอใจ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน